ผู้ชายคนนี้ขับรถปาดหน้ารถคู่กรณีครับ

แต่ก่อนจากนะครับถอยรถชนซะเลยฮะ
ในคลิปจะเห็นว่าผู้ชายสองคนยืนกันอยู่หน้ารถใช่ไหมครับคุณผู้ชมครับ
ชี้โบ๊ชี้เบ๊เนี่ยรู้แล้วล่ะว่าท่าจะไม่ดีนะครับ
ก็มีการลงมาพูดคุยกันนะครับ
แล้วก็คนขับรถเก๋งเนี่ยนะฮะ
ก่อนออกตัวไปนะครับก็ถอยรถ

ถอยชนปั้งก็ให้แบบนี้เลย
นายลินพิษนะครับปินใจยะ
ท่านเป็นผู้โพสต์คลิปนี้และเป็นเจ้าของรถกระบะที่ถูกถอยชน
เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้นะเขาขับรถมาตามปกติ
แต่พอมาถึงถนนเส้นแจ้งวัฒนะมุ่งหน้า
วิภาวดีรังสิตเนี่ยรถเก๋งคู่กรณีครับ

เขาเองก็ตกใจก็เลยบีบแต่ไปแป้น

จากนั้นคู่กรณีก็โวยวายนะครับอย่างที่เห็นในคลิป
ไม่ทันไรก็กลับไปที่รถแล้วก็ถอยมาชนรถของเขา
เพราะดีนะครับในรถเนี่ยแฟนตั้งคันหกเดือนเนี่ย

ผู้ก่อเหตุได้ขับรถปาดหน้าผมโดยกระชั้นชิด
ทำให้ผมตกใจแล้วผมก็บีบแต่ไปหนึ่งที

พอทีนี้เขาไม่พอใจเขาก็ขับรถหยุดหยุดเบรก
เพื่อจะให้เกิดอุบัติเหตุให้รถผมมาชนรถเขา
มาถึงจุดที่จะลงสะพานเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขาก็แตะเบรกแรงเพื่อจะให้รถผมชนรถเขา
ผมถามเลยว่าพี่พี่เมาหรือเปล่า

ผมก็ถามต่อรถผมนะมี กล้องวงจรปิดนะ
มีประกันนะไปจอดด้านข้างนู่นไปเคลียร์กันประกัน
เพราะผมมีกล้องเขาก็เลย ขับรถ
เข้าไปในรถแล้วขับรถไปข้างหน้าหนึ่งนิดนึง
แล้วก็ถอยหลังชนแล้วก็ขับหนีไปเลยครับ
หลังเกิดเหตุพี่เขาไปแจ้งความแล้วที่สนบางเขน
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวคนขับรถคู่กรณีแล้วด้วย
เดี๋ยววันจันทร์จะเรียกมาพูดคุยเจรจากันที่โรงพัก
พี่เขาบอกว่าฝากบอกถึงคู่กรณีไปก่อนแล้วกัน

ส่วนที่ชาวเน็ตหลายคนนะครับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
โอ้โหทำไมพี่ใจเย็นจังพี่มีสติจัง

ก็คือแฟนของพี่เขาตั้งคันได้หกเดือนนะครับ

เมียกับลูกอยู่บนรถพี่เขาว่าอย่างนั้นฮะ